หิวแล้วทานส้มตำพร้อมไหมเช้าๆแบบนี้เลย กระเพาะ

แต่อร่อยจริงก็ต้องรับกันหน่อยนะคะ
สำหรับส้มตำในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ชื่อร้านเจ๊บางส้มตำระเบิดแซ่บเวอร์
อยู่ข้างกรมป่าไม้นะคะ

แซ่บเวอร์ขนาดไหนไปดูภาพกันค่ะ
อยากให้เห็นคุณสุภาษารำไปด้วย

อยๆ นึกภาพออกใช่ไหมคะ

เผ็ดก็ตำเต้นละลายความเผ็ดกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ร้านนี้ชื่อว่าเจ๊บางส้มตำระเบิดแซ่บเวอร์

จะให้ตำแซ่บเวอร์จริงต้องหลากหลายแบบนี้แหละ

คุณบางสารศรีมาอายุห้าสิบปี
หรือว่าเจ๊บางเจ้าของร้านส้มตำเผย
ลับที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจขนาดนี้
เพราะว่าใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะ
ปูนานี่ดองกันสดแบบวันต่อวัน
ปลาร้าต้มเองปรุงรสก่อน
จะทำให้ส้มตำมีความกลมกล่อมนะคะ
แต่ว่าเน้นรสชาติจัดจ้านแน่นอนร้านนี้ค่ะ
ที่สำคัญไม่ห่วงพริกแล้วก็เครื่องด้วย
จนต้องบอกต่อความอร่อยนะคะ

สากกับครกสั่งทำพิเศษนะจ๊ะ
มาจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ

ขนาดต้องได้วัตถุดิบต้องได้นะคะ

ตอนนี้มีบ้านมีรถส่งลูกชายลูกสาว
เรียนจบปริญญาตรีและมีงานทำกันหมดแล้วนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ ยกนิ้ว ให้เลย ลูกค้าส่วนใหญ่ ก็แซบดูสิ
ยืนรอ กลืนน้ำลายอะ
ยกให้เป็นส้มตำที่แซ่บนัวที่สุด

คุณดูเครื่องสิ ปลาร้า คักๆนะ ที่สุด แล้ว

บางวันลูกค้านี่เยอะจัดเลย
จนต้องเข้าแถวรอ
ผมว่าแล้วแม่ค้าก็เปิดเพลงไว้ด้วย

ส่วนรายได้มาฟังกันนิดนึง
วันละประมาณ แปดพัน บาท
หรือว่าเดือนละ แปดพัน คูณ สามสิบ เข้าไป
ถือว่ากำไรงามมาก

ทำด้วยความจริงใจให้กับลูกค้า
ตำให้อร่อยลูกค้าก็ต้องเยอะนะคะ
โอ้โห น่าทานจริงนะ